มาลุ้นกันหน่อยฮะหนูน้อยคนนี้หัวติดกระทะ
ใช่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่ากระทะก้นมันเป็นรู
แล้วเด็กเขาก็เอาไปใส่หัวเล่น

ใช่น้องคนนี้ชื่อน้องไทตันอายุสองขวบหนึ่งเดือน
เดี๋ยวดูกันก่อนค่ะว่าเป็นยังไงกว่าจะออกมาได้

โอ้ยเอ็นดูลูกเอ้ยสงสารด้วยเนี่ย
คือเด็กก็ไม่รู้เรื่องนะคงจะเล่นสน

อารมณ์คงตกใจด้วยค่ะคุณผู้ชม

ผู้ใช้ทั้งเฟซบุ๊คทั้งติ๊กต๊อกเนี่ยเขาก็มาโพสต์
แล้วดูญาติญาติพยายามที่จะช่วยดึงออกมานะ

น้องก็ยิ่งร้องดังขึ้นนะคะ

ทักไปคุยกับต้นโพสต์เขาก็เล่าให้ฟัง

อายุสองขวบหนึ่งเดือนอยู่กับคุณตาคุณยายที่สุรินทร์

ยายมัวแต่ก้มหน้าก้มตาจุดไฟที่เตา
แป๊บนึงเท่านั้นแหละไทตันร้องไง

หลานมีกระทะติดอยู่ที่คอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าไปติดอยู่ได้อีท่าไหน

ช่วยกันเอาออกชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยนะ

ไทตันก็ร้องร้องร้องร้องร้อง

มันก็เป็นคราบเปื้อนหน้าเปื้อนตาน้องไปหมดเลย
สุดท้ายต้องเอาครีมตัดเหล็กมาตัดกระทะออกค่ะ

แต่ที่น้องร้องน่าจะตกใจมากกว่า
ดิฉันเข้าไปดูคนดูคลิปนี้
ล้านแปดวิวแล้วค่ะคุณผู้ชม

ฝากติดตามไทตันด้วยนะครับ